สวัสดีค่ะพบกับนัทชายกิตโมกและรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
ในวันนี้นะคะเป็นไปตามที่เราคาดการเอาไว้นะคะว่าจะเกิดพายุฤดูร้อนค่ะ
โดยมีเมฆฝนปกคลุมแบบนี้ในหลายจังหวัดเลย
และประเทศไทยนะคะต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อนตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้าค่ะ
โดยภาคเหนือนะคะ น่าน พะเยา อุตรดิตถ์ ตาก แพร่ กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ ลำปาง พิษณุโลก สุโขทัย ลำพูน พิจิตร

ส่วนภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกทุกจังหวัดในภาคเหล่านี้
มีพายุฤดูร้อนฝนตกหนักมีลมกระโชกแรงและระวังลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้ออกจากบ้านนะคะอย่าลืมพกอุปกรณ์ป้องกันฝนด้วยค่ะ
ขณะที่รัฐโรดไอแลนด์ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ มีการแห่แชร์ภาพเมฆครึ้มสีดำนะคะ
ที่ม้วนตัวเป็นแนวยาวแบบนี้ค่ะหลายคนก็บอกว่าโอ้โหหรือว่านี่จะเป็นสัญญาณของวันสิ้นโลกหรือเปล่า
เพราะว่ามันครึ้มแล้วก็น่ากลัวมากจริงๆค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเจ้าหน้าที่การท่องเที่ยวก็ออกมาบอกนะคะ
ไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่านี่คือปรากฏการณ์เมฆม้วนนะคะที่เกิดขึ้นได้และไม่มีอันตรายใดๆค่ะ
คุณผู้ชมช่วงนี้นะคะประเทศไทยนะคะมีทั้งฝนตกหนักนะคะและบางวันก็มีแดดออกด้วย
เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะรักษาสุขภาพกันนะคะ รักษาสุขภาพให้ดี รักษาสุขอนามัย
ล้างมือให้สะอาดกันด้วยและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวสวัสดีค่ะ